หนังใหญ่เป็นมหรสพเก่าแก่ของไทยสันนิษฐานว่าคงเกิดขึ้นเมื่อมหากาพย์รามายณะของอินเดียได้แพร่กระจายเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ตัวหนังใหญ่ใช้หนังวัวทั้งตัวฉลุเป็นรูปตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ขนาดประมาณสองเมตรคูณ หนึ่งจุดห้า เมตร
ความสำคัญของหนังใหญ่อยู่ที่คนเชิดซึ่งขยับเต้นตามจังหวะดนตรีและเคลื่อนไหวไปตามบทภาคและบทเจรจาอยู่หน้าจอ
ด้านหลังจอหนังจะจุดไฟไว้ทำให้เงาตัวหนังซึ่งมีลวดลายวิจิตรปรากฏที่หน้าจอผ้าขาว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน